พระพุทธปฏิมามีลักษณะแตกต่างกันออกไปในแต่ละสมัยและแต่ละแบบ
แต่จะมีองค์ประกอบสืบต่อกันมาให้รู้ว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ดังนี้
มีพระรัศมีหรือพระเกศมาลาเปล่งออกมาจากพระเศียรเป็นดอกบัวตูมเช่นแบบเชียงแสนสมัยแรกและชูสูงขึ้นคล้ายเปลวไฟ
เช่นแบบเชียงแสนสมัยหลังซึ่งนักวิชาการประวัติศาสตร์ศิลปะอ้างอิงจากหลักพุทธศิลป์ว่าเป็นการรับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัย
ส่วนบนของศีรษะนูนสูงขึ้นคล้ายมวยผมเรียกว่าอุศนีสะหรือพระเมาลีเม็ดพระศกหรือพระเกศาขมวดเป็นวงกลมทั้งแบบขดแหลมและนูนกลมทั้งเล็กและใหญ่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน